ต่อกันที่คนสวยใจบุญกันบ้างนะคะ

บอกเลยว่าเห็นคนทุกข์ร้อนไม่ได้เลยจริงนะคะ
คุณผู้ชมต้องยื่นมือให้ความช่วยเหลือ
เคสกรณีของน้องคริสต์มัสนะคะ

ที่ได้สูญเสียคุณแม่ซึ่งเป็นพยาบาล
ทำงานหนักจนเสียชีวิตในช่วงโควิดสิบเก้า
พี่บุ๋มเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพอรู้ข่าวปุ๊บ
โทรหาพ่อของน้องคริสต์มัสเลย
พ่อบอกว่ามีรายได้แค่หนึ่งหมื่นสองพันบาท

พ่อพูดมาคำหนึ่งว่าขอบคุณมากครับ
น้ำตาของพี่บุ๋มก็ไหลเลยคุณผู้ชม

เลยตัดสินใจรับน้องคริสต์มัสเป็นลูกบุญธรรม
โดยพี่บุ๋มก็จะยังให้น้องเรียนอยู่ที่เชียงรายต่อไปนะคะ
แต่ค่าเทอมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของน้องคริสต์มาส
จะดูแลจนกว่าน้องจะเรียนจบค่ะ

ที่คุณแม่เสียสละเพื่อพวกเราทุกคน
บุ๋มก็อยากจะให้เขาได้เรียนให้ดีที่สุด

บุ๋มจะขอรับเด็กคนนี้เป็นบุตรบุญธรรมบุ๋มนะ
ขอดูแลค่าใช้จ่ายค่าเทอมค่าใช้จ่ายในส่วนตัวของน้องได้ไหม

เขาพูดขอบคุณอยู่คำเดียวแล้วก็พูดแบบ
เหมือนพูดไม่ออกแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบคุณอยู่อย่างนั้นอะ

สักคนหนึ่งที่ร้องไห้ขนาดนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
เอานะบุ๋มก็เลยมีลูกสาวเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ
ยังไงฝากน้องคริสต์มัสลูกสาวคนใหม่ของดิฉัน

ลูกบุญธรรมของบุ๋มแต่ละคนเนี่ยก็จะอยู่กับครอบครัวของเขานั่นแหละ
เพียงแต่ว่าไปให้ถึงเรียนนะลูก
เรียนให้ถึงไหนแม่ก็จะส่งถึงนั่นแหละ
เป็นคนที่สุดยอดนะในเรื่องของใจนะ
เพราะว่านี่ไม่ใช่คนแรกนะที่พี่บุ๋มรับเป็นลูกบุญธรรม
ก่อนหน้านี้ก็มีมาให้เราได้ติดตามกันนะคะ